อีกหนึ่งเหตุการณ์ลักขโมยนะคะ คราวนี้ไปขโมยถังแก๊ส คือเป็นหอพัก
นะคะเจ้าของเขาก็วางถังแก๊สไว้หน้าห้องน้ำเพื่อที่ผู้
มาพักเนี่ยจะได้ใช้ประกอบอาหารทำนู่นทำนี่ทานกันได้
ปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยแหละค่ะเดินมาชิวเลยผมค่อนข้างยาวนะคะ

เนี่ยยกถังแก๊สออกไปแบบนี้เลยคือเป็นลักษณะสูงประมาณนึงนะคะ
รูปร่างผอมผมยาวอายุประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีดูจากกล้องวงจรปิดแล้ว
ก็เดินเข้ามาดุ่มยกถังแก๊สแล้วก็เดินออกไปเลย
ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในหอพักบ้านอยู่ดีในซอยกิมตรงถนนรังสรรค์
เขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะเกิดตอนตีสี่เมื่อวานนี้เอง
นางนวลปรางวันนกมลเจ้าของหอพักบอกว่า
ตัวเองเปิดหอพักให้เช่าทั้งแบบรายวันแล้วก็รายเดือน
ซึ่งนำเตาแก๊สไปวางเอาไว้หน้าห้องน้ำให้ผู้มาเช่าห้องพักใช้ทำอาหาร
ช่วงเช้าวันนี้ขณะตัวเองนี่แหละกำลังจะไปทำอาหารเช้า
อ้าวเหลือแต่เตาแก๊สไม่อยู่แล้ว อืม
ถังแก๊สหายไปนะคะก็เลยรีบไปดูกล้องวงจรปิด
มาตอนสว่างก็ไม่ไหวแล้วก็
เผาข้าวดีกว่าก็เลยไปเปิดแก๊สไปเปิดแก๊สก็เอ้า
แก๊สไปไหนก็เลยไปเคาะลูกบอกลูกลูกเห็นถังแก๊สแม่ไหมก็เลยบอกงี้บอกลูกบอกอะไรบอกถังแก๊สหายแล้วว่างี้ เขาก็เลยบอกว่าไหนไปดูกล้อง
ให้แบบว่าทำด้วยตัวเองอะ เราก็บอกว่าให้แก๊สเนี่ยใช้ได้

เขาก็ใช้เขาก็บอกว่าไม่เป็นไร
เขาก็ขอบคุณมากเขาก็มาใช้เป็นประจำ
ถังแก๊สอ่าถังนี้เติมมาได้กี่วันแล้ว
เติมมาได้เกือบ ตั้งแต่วันที่ที่หนึ่งอะจนมาถึงวันเนี้ย
มันมาเอาไปเลยจักรยานถีบ
ยี่ห้ออะไรไม่ทราบสีแดงของลูกสาวหายไป
เห็นไปเลยเขามาดูเดินแล้วก็เข็นมาดูแล้วก็ไปเลย
กล้องจับภาพชัดขนาดนี้คิดว่าอีกไม่นานได้ตัวแน่นอนนะคะ
เบื้องต้นตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีก็คาดว่า

ก่อนจะเดินเข้ามาดูลาดเหลาแล้วก็ก่อเหตุ
คาดว่าน่าจะขโมยถังแก๊สไปเพื่อขาย
โดยจะเร่งตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป
แล้วก็มั่นใจอย่างที่บอกค่ะว่าจับตัวได้เร็วแน่นอน
เพราะว่าหน้าเนี่ยชัดเหลือเกิน

ก็หนักพอสมควรดูจาก ท่ายก แล้วอะ เพิ่งเติม มา